ไม่มีใครถ่ายคลิปเลยนะ

หิ่งห้อย โอ้แอบตาม
ก็คาน เสาข้างในมันเป็นเสาตะหม้อใหญ่ คานมันใหญ่อะ เขาบอก
เข้าไปใต้ถุน ใคร ใครบอก ใครบอกไม่ต้องปิด ไอ้ดาก็บอกไม่ต้องปิด ทำไม ทำไมอะ แต่เราก็อยู่อย่างเงี้ยแหละแต่ก็ออก ไม่ใช่แล้วตรงนั้นมันไม่ ลงแต่เมื่อคืนนะมันเห็นแต่เมื่อคืนแล้ว เออ เห็นแต่เมื่อคืนแล้ว เออที่นี่ บอกว่า
ส่องเอาเลยอะส่องตั้งหลายรอบ ว่า ดูดิดูดิ

มันมาบ้านหลังนู้น หลังแรกที่เขาเข้าไปอะ
แล้วก็ขวดมา แล้วก็ หันกัน
พวกจะมากินหัวมึงแล้ว มึงยังหลับกันอีก ไม่มันต้องแบบคนน้อยๆเงียบๆไฟอะ ที่เข้าไปไม่เจอเลย ยังไงอะครับ ก็ตอนแรกตีประมาณเกือบตีสอง
ผมนอนอยู่บนบ้าน มันก็มีตอนแรก มีลมมา
ลมแล้วก็มีไฟลอยขึ้นมาผมก็ไม่คิดอะไร
ว่าไฟ สีสันอะไรนะ แล้วมาลอยเข้ามาในบ้าน
ผมก็เรียกแม่ผมแม่เรียกแม่ผมแม่ผมก็ตื่นมา
ผมก็เปิดแฟลชก็เห็นมันม้วนออกไปเลย
แล้วก็มาหยุดอยู่ใต้ถุนบ้านหลังนี้ แล้วอีกทีก็
ผมก็ถือมีดไล่มาไล่มาก็มุดเข้าไปนะครับผม
ให้ ลุงผมดักนู้นผมดักนี้ เรานอนอยู่เราเห็น
ใช่ครับผมยัง ไม่ สีเขียวอะ เป็น สีอะไร หายไปเลยเหรอ?
ใช่ฮะมุดเข้าไปเนี่ยครับ ดวงเดียว กี่ดวง ดวงเดียว
ตั้งแต่เมื่อคืนละ ประมาณตีสอง ตั้งแต่เมื่อคืนครับ
ประมาณตีสอง อ่าแล้ววันนี้เราทำไมถึงเพิ่งมาหากันนะ
ก็ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเมื่อคืนก็เฝ้ากันจนเช้า
อันนี้ยังเฝ้าอยู่แต่เมื่อวานแล้ว แล้วเราคิดว่าเป็นอะไร? ใช่ครับ
น่าจะเป็นกระสือครับเพราะเห็นเห็น หลัง ผมขาวๆ
ใช่ ใช่เป็นคนครับ ไม่เห็นเห็นเป็นคนเลยเหรอหรือว่าไง
เป็นคน เป็นคนไส้เลยพี่ เป็นยังไงอะ เป็นไส้เลยเหรอ
เมื่อคืนเมื่อคืนเขาก็ส่องเนี่ยเขาก็เห็นกันหมด อ๋อ
เห็นกี่คนอะ ก็เมื่อคืนเขาหาก็เห็นกันหมดเลย
ส่อง ดูใต้ ผู้หญิงครับ เป็นเป็นผู้หญิงผู้ชาย มีผมยาวเลย
ไม่ยาวของผมเท่านี้ สั้นมีดวงไฟเหมือนในหนังเลยใช่ไหม เป็นสีเขียวพี่
เป็นสีเขียวแล้วก็มีไส้ อ๋อ เราไม่กลัวเหรอ ใช่ ก็กลัวอยู่พี่
แต่เราทำไงได้มันขึ้นบ้านเรา ไม่เคยครับ เคยเจอไหม ครับ